เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหลายหน่วยงานเขาส่วนที่กำลังกันบุกเข้าไป
ไปเจอกับปาร์ตี้ชุดนักเรียน
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นนักเรียนที่เขาไปเที่ยวนะ
คือเป็นคอสตูมคือเหมือนเป็นธีมในวันนั้น
ทั่วไปเขาใส่ธีมกันชุดนักเรียนไปปาร์ตี้กันในผับ
นี้แต่ว่าเป็นปาร์ตี้ยา นะฮะแล้วก็โดนจับ
โอ้โหตรวจปัสสาวะนี่ฉี่ม่วงกันเต็มไปหมดเลยนะครับ
ก็เป็นตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี

ส่วนที่กำลังกันไปทลายปาร์ตี้นี้เข้าไปในผับนะ
ก็เป็นการจัดปาร์ตี้ชุดนักเรียนนักเที่ยวกำลังดื่มกินเต้น

แจ้งให้กับนักดนตรีหยุดเล่นเดี๋ยวนี้ครับ

ขอความร่วมมือให้กับบรรดานนักเที่ยวอยู่ในความสงบ
แต่ก็มีนักเที่ยวบางส่วนวิ่งหนีการจับกลุ่มไปครับ
จากการตรวจสอบพบว่ามีทั้งยาอียาเคประเภทผงแล้วก็ประเภทเกร็ดด้วย
เกลื่อนพื้นเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีบุหรี่ไฟฟ้าอีกมากมาย

บรรดานนักเที่ยวไม่ได้มีเยาวชนเข้ามาใช้บริการนะครับ
แต่ว่าที่น่าตกใจก็คือว่าผลการตรวจปัสสาวะนั้นมีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคน
ปัสสาวะสีม่วงเป็นผู้ชายเจ็ดสิบคนแล้วก็ผู้หญิงห้าสิบคน
เมืองต้นก็แจ้งข้อหาเปิดสถานบริการโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
เปิดสถานบริการเกินเวลาจำหน่ายสุราโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็จะทำเรื่องปิดร้านเป็นเวลาห้าปีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนนักเที่ยวที่ถูกตรวจสอบปัสสาวะสีม่วงก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะครับ